ความช่วยเหลือค่ะจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยสนคลองตัน
ร่วมกับบริษัทท็อปไลน์มิวสิกค่ะได้แจกข้าวกล่องแล้วก็เครื่องอุปโภค
ที่หน้าบริษัทท็อปไลน์มิวสิกย่านพระรามสี่
โดยมีนักร้องใจบุญนะคะอย่างยิ่งยงยอดบัวงามปอยฝ้ายมาลัยพร
พร้อมด้วยสามสาวเจนค่ะ นุ่นค่ะโบ จ้ะและศิลปินในค่ายนะ มาครบเลย
มาร่วมแจกของให้กับชาวบ้านกว่าเจ็ดร้อยชีวิตค่ะ

งานนี้ค่ะเจอปอยไฟล์มาลัยพรค่ะบันเทิงไทยรัฐเลยขอถาม
ผลกระทบจากโควิดที่เจ้าตัวบอกเลยว่าได้รับไปเต็ม
นักร้องลูกทุ่งอีสานบอกว่าตอนนี้ทำใจแล้วว่างานคอนเสิร์ตต่างนะ
คงไม่ได้เล่นยาวไปถึงสิ้นปีนี้แน่นอน
ซึ่งถามว่าเครียดไหมบอกเลยค่ะว่าเครียดมาก
แต่ก็ต้องปรับตัวสู้ส่วนบ้านเกิดนะคะที่อีสานเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับค่ะ
แล้วก็ฝากบอกพ่อแม่พี่น้องด้วยนะว่าอย่าไปแบบเงือก
วังจะโดนตำรวจจับเอาเด้อ ห้ามร่วมกลุ่มปาร์ตี้เด้อ กินไผกินมันถอนไปถอนมันนั่งยิ้มอยู่ผู้เดียวนะตอนนี้น่าจะปีหน้าพุ่นละครับแต่ปีหน้าเขาก็ยังหาสิบหาสิบ
อยู่บ่รู้ว่ามันโรคมันสิกลับมาอีกบ่สินะครับคงอีกยาวล่ะคันว่าเครียดบ่ก็เครียดอยู่แต่เครียดหยังมันก็เกิดมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้เครียดไปมันก็สิมีแต่ผลลบกับเฮา มิฉะนั้นเฮาก็
ก็ปล่อยว่างนำ หันใจอิ่มก็มีข้าวลงปากก็ถือว่าดีกว่ามีหม่องนอน ก็ถือว่าดีกว่าหลายๆคนจังซี่แหมล่ะ คิดคิดเอาธรรมะเอามาซอย